ในอบตคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้

เขาโทรมาว่าผมนี่ไงว่าแม่เองอะว่า

โทรว่า แม่ไปถามแม่เองแล้วกันแม่ไปงานศพอยู่อะกูไม่เคยพูดอะไรกับมึงเลยเรื่องเนี้ย
นี่แหละครับคือคลิปที่เธอเอามาร้องเรียนกับสื่อมวลชน คือท่านรองปลัดนะนู่นๆๆเราทำลูกศรชี้เอาไว้ นะ ค่ะ อ้อ
เปิดประตูเข้ามายืนต่อว่านะครับพนักงานคนนี้ถึงในห้องทำงาน

คือเข้าใจว่ามีเรื่องกันมาก่อนซึ่งในรายงานข่าวก็บอกว่ามีเรื่องกันมาก่อน
แต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไรนะนี่คือในสำนักงานอบตแห่งหนึ่งที่ศรีเทพเพชรบูรณ์ครับ
พนักงานผู้หญิงก็ร้องเรียนกับรองเนี่ยฮะเรื่องกับมีเรื่องกับรองประหลัดนะครับ
บอกโอ้โหคุกคามจังเลยแล้วต่อว่ามาต่อว่าเธอเธอเคยร้องเรียนเรื่องนี้กับนายกอบตแล้ว
แต่ก็เงียบ ล่าสุดล่าสุดเมื่อไหร่ล่าสุดเขาบอกสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยรองประหลัดคู่กรณีจู่ก็เปิดประตูห้อง
แล้วยืนต่อว่าเธอท่ามกลางพนักงานคนอื่นเต็มห้องเลย
อีกฝ่ายก็ต่อว่าไปสินะหาว่าเธอเนี่ยเอาเรื่องของอีกฝ่ายไปพูด
บอกคนอื่นว่าอีกฝ่ายก็คือหมายถึงรองประหลัดเนี่ยนะ
ประหลัดเนี่ยจะไล่เธอออกเนื่องจากมีปัญหากัน
ทำให้เขาเสียหายนะเสียหาย
คือที่ต้องเอาเรื่องนี้มาร้องกับสื่อเพราะเคยร้องเรียนกับนายกอบตไปแล้ว
จำได้ใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้แต่มันเงียบแล้วถูกขู่
มีแชทมาขู่บอกว่าใครที่ลงชื่อร้องเรียนให้รีบมาขอโทษนะ
แล้วจะไม่เอาเรื่องซึ่งเธอเนี่ยเธอบอกเธอเป็นแกนนำนะ
เธอเป็นการนำจะถูกเล่นงานถึงขั้นให้ออกจากราชการ
หรือติดคุกกันเลยทีเดียว นี่ฮะ โอ้โห มาเรื่องของ